หรือว่าเรื่องตอนที่พี่อ้ำลบรูปทั้งหมดเนี่ย ต้าไม่ทราบ
เรื่องเลยว่าคืนนั้นเขาทะเลาะกันหรืออะไร

ทะเลาะหรือที่เขาล้มลูกเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นโค้ชโค้ชโค้ชเขามีอาการอะไรไหมคะว่าเออเหมือนอ้ำเหมือนอ้ำจับได้อะ ไม่ใช่คือคือตอนนั้นเนี่ย

คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกัน หรือเราก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพี่อ้ำลบรูปหรือ unfollow คือ
ต้าไม่รู้เรื่องเลย อืมก็คืออยู่ด้วยกันในงานวันเกิด อืม
เพื่อนปกติแค่นั้นเองก็มาทราบเรื่องอีกจริงๆเนี่ยก็คืออีกวันหนึ่งด้วย

คือตอนวันนั้นเนี่ยด้วยความที่ด้วยความที่มันเป็นงานวันเกิด คือด้วยความที่มันเป็นงานวันเกิด ปกติ
เราก็อยู่กันหลายคนเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสกับพกอย่างเดียวว่า
เขาทำอะไรเขา เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรอยู่
คือต้าก็เดินไปเดินมาอยู่กับเพื่อนหลายๆคน
เพราะฉะนั้นตั้มไม่ได้ตั้มไม่ได้ทราบคืนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น
คือมาทราบคืนถัดไป

แล้วเราได้ถามไหมคะ คะ ก็

ลังจากนั้นเออ เขาได้บอกไหมว่าแบบมันเกิดจากอะไรบ้าง ไม่อันนี้อัน
นี้แต้วว่าให้เป็นเรื่องที่ที่

ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง ไม่มีอะไร

แล้วก็ ก็ไม่ไม่เป็นไร
ตอนนี้พกอยู่ต่างประเทศเนาะก็
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรมากค่ะ ก็คือ
พกเขาไปพกเขาไปกับที่บ้านเท่าที่ต้าทราบ
เขาไปต่างประเทศกับที่บ้าน เขาจะเขาจะบินตามไหมไหมฮะหมายความว่าหมาย ก่อนหน้า นี้ก็อ้ำ เขาบอ กว่าเอออาจจะไปเจอ กันแล้วเขาจะ เขาจะไปไหม เขา มีบอกไหมว่าเออเดี๋ยวเจอกันที่นู่นอะไร อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ทราบ

ในไลน์ กลุ่มกันได้มีคุยกันบ้างไหมครับว่าแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้อืม

วงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน คือ
คือต้าเจอต้าก็ถามแบบปกติอะค่ะแบบ

แต่ไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่มันนั่งตั้งคุยกันว่า

ประมาณนั้น อืม ลุ้นไหมคะว่าเออมันน่าจะ กลับมาจากสงกรานต์มันน่าจะ happy happy

คนมีความรักแล้วก็รักกันกลับมาดีกัน

ว่าเป็นยังไงเนาะอืม แต่เขา

ผ่านมาในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ไม่

ค่ะ ขอบคุณนะคะ บัวมา ปีเตอร์พี่ขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ